ต่อที่มรยองคุณผู้ชมมีวัยรุ่นอายุสิบแปดปีเขาเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งประมาณสักสิบกว่าคน
รุมกระทืบจนตายเลยครับเหตุผลเพียงเพราะว่าขับรถปาดกัน
แล้วก็มีการด่ากันแล้วจังหวะที่มาเจอกันตรงนี้โดนเลยครับ
ถูกกระทืบจนเสียชีวิตเลยนะคุณผู้ชมนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่คือลากฮิ้วปีกมาเลยอะ ดูสิฮะ โอ้โห นะฮะไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะที่โดนทำร้ายแบบนี้แล้วดูสิ
คือกลุ่มที่กลุ่มใหญ่กว่ามากับรถกระบะแล้วมอเตอร์ไซค์มาคนเดียว
คือปาดกันมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันมาสองรอบแล้วในวันเดียวกันเนี่ย
แล้วก็ภาพกล้องวงจรปิดคือครั้งสุดท้ายที่ทำจนเขาตาย
อันนี้คือร้านขายรถมือสองริมถนนสายบ้านค่ายมรยองครับ
ซึ่งเป็นจุดที่มีกลุ่มชายเกือบสิบคน
รุมทำร้ายนายอานนท์อายุเพียงสิบแปดปีจนตายครับคุณผู้ชม

โดยกลุ่มคนร้ายที่นั่งกระบะมาเนี่ยนะจอดอยู่นะฮะ
เป็นจังหวะเดียวกันกับนายอานนท์ขี่รถย้อนสอนมา

แต่จังหวะที่หลุดจากกล้องไปเนี่ยคือถูกกระทืบจนตายแล้วอะครับ
ถูกกระชากตัวลงมาจากรถแล้วก็ลุมกระทืบ
มีการที่เห็นมาเนี่ยฮิ้วปีกมา
เขย่าให้รู้สึกตัวแต่ว่าผู้ตายนั้นหมดสติแล้วก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
ทางด้านของคุณพ่อคือนายอาทิตย์พึ่งอำพลอายุห้าสิบสี่ปีเป็นพ่อของนายอานนท์
ก็บอกว่าเนี่ยนะพ่อก็เดินทางมาที่สอนอภูทร บ้านค่าย
เอาเอกสารมารับศพลูกชายกลับบ้านเกิดที่อ่างทอง
แล้วก็นำร่างไร้วิญญาณของลูกใส่โลงมีผ้าพลาสติกคลุมมาด้วย
พร้อมกับขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
โดยได้คุยกันกับลูกชายครั้งสุดท้ายเมื่อค่ำของเมื่อวานนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุในเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ
กระโหลกแตกร้าวมีเลือดคลั่งในสมองแล้วก็ทำให้เขาเสียชีวิตเลยนะครับ
อันนี้ภาพใส่ลงแล้วก็พันผ้าแบบนี้แล้วก็
เอากลับบ้านไปนะฮะแล้วก็นำศพลูกชายเนี่ยตาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่
วัดขุมทองอยู่ที่อ่างทองครับขณะที่การสืบสวนหาตัวคนร้ายพัน
บ้านค่ายบอกว่าก็สั่งการให้ตำรวจเนี่ยติดตามจากกล้องวงจรปิด

ซึ่งก็เบื้องต้นน่าจะมีการขับรถปาดกันมาก่อน
รถจักรยานยนต์กับรถกระบะแล้วก็มีการทำร้ายกัน
แต่ว่าก่อนทำร้ายอาจจะมีการตะโกนด่ากันด้วย

แล้วก็มีการลงมือทำร้ายกันถึงขั้นกับเสียชีวิตเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มรยองนะฮะ

เพราะภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัดเจน
ต้องสิบกว่าคนนะครับ